เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้อย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการ
ก็คือผู้ชายหลอกผู้หญิงผู้หญิงหลอกผู้ชาย
ข่าวแรกเป็นภัยสังคมที่นำมาเตือนผู้หญิง
แต่ที่น่าตกใจภัยสังคมที่เกิดขึ้น
เกิดจากฝีมือผู้พิทักษ์สันติราช

เธอบอกว่าเธอเดินทางมาจาก

ถือมาเลยเอกสารหลักฐานต่างนะคะ

ก็ต้องการที่จะมาร้องกองปราบบอกว่า
เธอถูกตำรวจนายหนึ่งเป็นผู้กองนะ
ยศร้อยตำรวจเอกถูกซ้อมถูกทำร้ายร่างกาย
และผู้กองคนนี้หวังจะข่มขืนเธอด้วย
เธอบอกว่าเธอเดินทางไปร้องที่โรงพักปากท่อราชบุรี
มาแล้วหนึ่งเดือนก็ไม่มีอะไรคืบหน้า
ก็เลยไปบอกทนายรณรงค์บอกว่าให้พามาที่กองปราบหน่อย
งานเข้าพลตำรวจตรีไมตรีชิมเฉิดอีกแล้วค่ะ
ผู้การกองปราบผู้การไมตรีค่ะท่านรับศึกดักหน่อยนะ
คือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณภูริพัฒนบุญนินวันนี้ไปทำข่าวข่าวนี้มานะคะ
เราไปฟังเสียงผู้หญิงคนนี้เขาเล่าเหตุการณ์
แล้วก็เรื่องทั้งหมดในวันเกิดเหตุให้เราฟังกันหน่อยค่ะ
หลังจากนั้นพอเราไปทวงกุญแจรถเขายื่นกุญแจรถคืน แต่เราไม่รู้ว่าเขาเดินตามเรา เขาเดินตามมาตบหน้าเราแล้วก็ทุบกระจกรถเรา ให้เรากดกระจกลงแล้วก็แย่งกุญแจรถไป
แล้วก็ตบเราปากแตกทีนึงไล่ให้เราไปนั่งซ้าย แล้วเขาขึ้นมาขับเอง ทำไมทำไมเขาถึงมาใช้ ความรุนแรงเราตบเราตีเราอะไรอย่างเงี้ยเขามีปัญหาอะไรมาไหม
เราไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นเคยทำกับคนอื่น

แต่รู้ว่าค่อนข้างเป็นคนแบบเอาเรื่องอะค่ะน่ากลัว
เล่าที่มาที่ไปของข่าวนี้ให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้
คือผู้หญิงคนนี้ไปรู้จักกับผู้กอง
ซึ่งเป็นผู้กองทำงานอยู่ที่ โรงพักปากท่อ
เธอเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือรู้จักกันได้สักประมาณสามเดือน
ถามว่าทำไมถึงรู้จักก็เพราะว่าผู้กองคนนี้มาให้คำปรึกษา
เธอโดนโกงเงินมาให้คำปรึกษา
ผู้กองก็เลยชวนผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นเหยื่อมาที่โรงพัก
บอกว่าเดี๋ยวจะให้คำปรึกษามาสิเธอก็ขับรถมาหา
แล้วก็เคยแจ้งความด้วยตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษา
เรื่องมันเกิดคือแล้วก็เธอขับรถมาหาเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าผู้กองบอกว่าเดี๋ยวพาไป
พาไปปรึกษาเรื่องของคดีความต่าง
แต่ปรากฏว่าพาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในราชบุรี
แล้วก็พยายามที่จะทุบตีเธอหวังที่จะข่มขืน
แต่เธอบอกว่ามีพนักงานที่โรงแรมช่วยเธอมาได้
เธอบอกว่าคือเธอไปแจ้งความไว้ที่สพปากท่อแล้วนะ

คือไม่มีความคืบหน้าผ่านมาแล้วหนึ่งเดือน
ที่สำคัญคุณผู้ชมตำรวจนายนี้
ร้อยตำรวจเอกคมขู่เธอด้วย

ถ้าไม่ถอนแจ้งความเดี๋ยวเรื่องจะใหญ่แน่นอน
ที่สำคัญสื่อท้องถิ่นก็ไม่กล้าที่จะทำข่าวนี้นะ
เธอก็เลยตัดสินใจให้ทนายรณรงค์เนี่ย
พามาที่ส่วนกลางพามาที่กองปราบ
บอกว่าอยากให้กองปราบรับเรื่องจากสพปากท่อ

ที่สำคัญตำรวจนายนี้คนที่ก่อเหตุ
บอกแบบนี้นะคะหลังจากที่ไปสืบประวัติมา
ลักษณะพฤติการพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย

ทำมาแล้วกับผู้หญิงประมาณ สามถึงสี่ รายด้วยกัน
ส่วนทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าอาการล่าสุดของผู้หญิงคนนี้
คือตอนนี้หูด้านซ้ายก็มีรอยช้ำ
จากว่าถูกทุบตีแล้วก็แก้วหูฉีกขาด
ทำให้เธอมีปัญหาเรื่องของการได้ยินด้วย
ซึ่งการตรวจสอบร้อยตำรวจเอกนายดังกล่าว
ตอนนี้เนี่ยคือร้อยตำรวจเอกคนดังกล่าว
ก็ยังคงทำงานที่สพปากท่อ
ปกติไม่ได้มีการถูกลงโทษทางวินัย

เขาก็เลยบอกว่ากลัวว่าผู้หญิงคนนี้

แล้วก็ตำรวจนายดังกล่าวอาจจะมายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ก็เลยตัดสินใจพาผู้เสียหาย
มาร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบเนี่ยแหละค่ะ